สำคัญที่สุดครับเรื่องของฟุตบอลโลกนะครับ

เพราะว่าที่จังหวัดชนบุรี
โหมีที่โรงพยาบาล มีอะไรฮะ
เขาบอกว่าพ่อแม่ปลื้มอกปลื้มใจ
เพราะว่าดีใจที่เห็นลูกแต่งตัวเป็น

โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
ประดับประดาษทงของชาติต่างในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะฮะ

นี่นี่นี่นี่แหละครับ

ตกแต่งห้องด้วยทีมฟุตบอลโลก

ดูสิครับยกไปนี่ครับที่กรุงฝรั่งเศส
ก็มีนะครับทีมแบบนี้นะครับ
เพราะว่าแขวนทงชาติทีมที่เข้ารอบสุดท้ายและยังจับทารกน้อยแรกเกิด
แต่งตัวด้วยเสื้อบอลทีมชาติโดยเมื่อวานนี้นะครับ
มีหนูน้อยแรกเกิดครับดูสิครับคุณบุ๊ค
นี่คงเป็นเสื้อแบบตัวเล็กมากนะ
เหมือนเสื้อตุ๊กตานะ ใช่อันนี้ทีมเสื้อบราซิล
นะฮะแล้วก็มีหลากหลายชาติแหละครับทั้งบราซิลเยอรมันอาเจนติน่านะครับ
ก่อนที่จะมอบให้คุณพ่อคุณแม่
น่ารักน่าชัง แม่ดูสิครับแล้วก็มองไปมองขวานะครับมองตามห้อง
เพื่อจะมอบให้คุณแม่คุณแม่ก๊อก
ปั๊บนี่แหละครับเอาคุณแม่ดีใจเมื่อเห็นคุณลูกแต่งชุดแบบนี้
ไม่แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่เขาก็เอาทงมาประดับที่ห้องของคนไข้ด้วยนะ

มันเป็นสีสันไงเกาะกระแสบอลโลก
เพราะว่าช่วงนี้ใครก็ติดตาม
คุณพ่อคุณแม่เมื่อเห็นคุณลูกก็ดีใจแล้วครับ
แต่งตัวน่ารักนะครับหนูน้อยเสริมเสื้อเยอรมัน
น้ำตาไหลและประทับใจมากนะครับเพราะว่าเป็นทีมชาติ
คือเป็นครอบครัวของหนึ่งในครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ดีใจมากเพราะว่าเป็นทีมที่ชอบนะครับ
ไพรส์จริงนะครับคุณพ่อดีใจมากนะฮะ
อีกคนนะฮะบอกว่ามีความสุขที่เห็นเป็นตีบอลโลกแบบนี้
ทั้งนี้นะครับแผนกเด็กทารกแรกเกิด

จัดกิจกรรมแต่งกายน่ารักให้ทารกแรกเกิดนะครับ
ใช่คือที่นี่เขาขึ้นชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วไง
เวลาที่มีเทศกาลอะไรสำคัญ
เราก็ลุ้นว่าที่นี่เขาจะแต่งตัวน้องเด็กทารกและเกิดเนี่ยเป็นอะไร
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นกิมมิกของทุกสถานที่นะ

จัดแต่งบรรยากาศให้เข้ากับเทศกาลนะครับ
ใช่นะครับนี่แหละครับสีสันนะครับ

ครับกระแสบอลโลกนะครับฟีเวอร์จริง ๆ นะครับ
เด็กบอกหนูไม่รู้ว่าหนูเชียร์ใคร
หนูใส่เสื้อทีมไหนอยู่หนูก็ยังไม่รู้เลย
ตอนโตนะครับจะได้รู้ว่าผมเกิดช่วงบอลโลก

งั้นก็ชื่อน้องบอลโลกสิฮะ